ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ค่าย้ายโรงพยาบาลนั่นคือมีผอเขตมาจ่ายอะไรผม

ไม่ไหว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อาจจะผ่านหูผ่านตาเราในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็อาจจะไม่ใช่ข่าวที่ดูแล้วจะมีอะไรที่ เอ๊ะมันแปลกกว่าข่าวอื่นตรงไหนไม่มีละค่ะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องที่ผ่านเข้าหูเข้าตาเราแบบนี้แหละเพียงแต่ว่าพอค่อยๆคุยเข้าไปคุยเข้าไปมันก็เกิดคำถามขึ้นนะคะว่าถ้าไม่เป็นข่าวเรื่อง

ลูกสองคนอยู่ในความดูแลของคุณป๊อก ใช่ไหมคะแล้วก็จะมีคุณย่าของเด็กก็คือคุณแม่ของเรา อยู่กันสี่คน เอาเรื่องลูกคนคนโตก่อนนะ คือเห็นข่าวเมื่อวานเนี่ยคือบอกว่าออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานเลย อยู่โรงพยาบาลจุฬามานานแค่ไหนแล้ว ครับ ครับ ครับ ครับ ครับผม เกือบสองเดือนนะครับ แต่จริงๆโรงพยาบาลที่เราส่งตอนแรกตอนฉุกเฉินไม่ใช่ที่นี่

ช็อตลูกสาวผมล้มลงไปครับซุดหน้าลงไป
แล้วเหมือนกับแบบแรงของมันใช่ไหม เด็กหน้าฟาดลง ครับผม หน้าฟ่ำลงครับค่อยๆไหลลงมาครับ
ก็เลยไปตามลูกสาวที่ลานกีฬาครับ
พอเดินไปถึงก็เห็นลูกแบบนอนฟ่ำหน้าอยู่ขาพาดข้างเสาอยู่ครับ
ก็เลยนึกว่าแบบเล่นแล้วงอนอะไรประมาณนี้ครับ

จับขึ้นมาก็ด้วยความที่ลูกผมตัวใหญ่ครับ
จับไม่ไหวก็ยกขึ้นมาก็ไฟเสาตอนนั้นก็ดูดแม่เข้าไปด้วย
แม่ก็เลยรู้ว่าลูกสาวถูกไฟดูด
นะครับ เรียกอะไรก็ไม่ตื่นครับก็อ่า

ย่าน่ะโดนด้วยตอนไปช่วยหลาน ครับโดนดูดเข้าไปด้วย

อย่างนี้ครับก็เรียกคนช่วยคนก็ไม่กล้าช่วย
ที่เตะบอลกันอยู่เด็กที่เล่นก็ไม่กล้าช่วยว่า
บอกว่าไฟดูดก็กลัวจะแบบคิดว่าไฟยังดูดอยู่ อ่า
ก็เลยไม่กล้าก็เลยแบบว่าเรียกให้คนแบบ
จนต้องไปตามพลเมืองดีซึ่งเป็นเพื่อนผมแถวนั้นแหละครับสามคน
ก็มาช่วยแล้วก็จับลูกผมไปที่โต๊ะ
แล้วก็ปั๊มผายปอดปั๊มหัวใจอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า
ก็น้องก็ไม่ตอบสนองครับ

เอาเดี๋ยวก่อนนะคือพันธุ์เนี่ยสลบไปเลยตั้งแต่ รอบแรกใช่ไหมคะ
คุณย่าไปเนี่ยโดนดูดเพราะว่ามันต่อกันใช่ไหมคะ
แต่เอาล่ะมีเพื่อนของป๊อกเนี่ยสามคนไปช่วย ครับ
คือให้เห็นภาพก่อนนะคือที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ในชุมชนคลองเตย
ลานกีฬาห่างจากบ้านป๊อกแค่ไหน

ไม่เยอะนะคะก็คือเด็กเด็กเดินไปเล่นทุกวัน
จะมีเด็กทั่วสารทิศมารวมกันอยู่ที่นั่นครับ เสาที่เกิดเหตุเป็นเสาไฟสปอตไลท์ ใช่ไหมคะคือพอมันมีลานกีฬามัน ครับ
ต้นแล้วต้นนี้ เคยเกิดเหตุกับใครมาก่อนไหม

ก็มี ช็อตคุณป้าคนหนึ่ง

ตัวช็อตแบบจนแข็งหลังแข็งเกร็งเลยครับ

ได้ไปบอกกับตัวประธานชุมชนหรือเปล่า

ก่อนหน้าที่พันธุ์โดนช็อตนานไหม

แค่ไปถามว่าป้าเคยโดนช็อตไหมเขาบอก ต้นนี้แหละช็อตป้าแรงมาก อา
เค้าบอก
ต้น สี่ต้นที่ว่านี้เนี่ยนะคะต้นนี้เนี่ยมีคนเคยโดนแล้ว ใช่ไหมคะ ครับ
คนในชุมชนเขารู้กันไหม
ผมไม่ทราบนะครับต้นเรื่องระบางอะไรตรงนี้

แต่ว่าในส่วนคนที่เตะบอลอะไรอย่างนี้

รั่วแล้วก็เคยแจ้งกับตัวประธาน

ทีนี้พอช่วยน้องออกมาพยายามผายปอดพยายามปั๊ม
คือช่วยเท่าที่จะช่วยได้นะแล้วไงต่อ

เห็นน้องตอบสนองก็ตาลึบมาทีนี้ก็หลับไปอย่างนี้ครับ
พอเป่าปากก็น้องก็แบบลืมตาขึ้นมา กระตุกขึ้นมา อ่า
ก็เลยรีบเอามอไซค์สองคันครับเพื่อนผม
คนนั้นก็ให้แม่ครับนั่งไปคันหนึ่ง
แล้วก็เอาน้องมานั่งนั่งตรงกลางครับ
ก็ระหว่างที่กอดไปก็เป่าปากให้ด้วย

อันนี้ก็พาไปถึงไปส่งโรงพยาบาลประมาณสามสิบกว่านาทีครับ
ถึงโรงพยาบาลปุ๊บ พอไปถึงโรงพยาบาลปุ๊บเข้าไปห้องฉุกเฉิน
ยังไม่ถึงสองนาทีสามนาทีเลย
คุณแพทย์ที่นั่นนะครับหมอ ออกมาบอกว่าลูกผมเสียแล้ว

แต่ว่าระหว่างทางที่มา
เพื่อนผมกับแม่เนี่ยก็ได้พยายามปั๊ม

กระตุกแบบว่าคล้ายลืมตาเหลือกขึ้นมาว่า

เดี๋ยวนะคะรอบแรกคนที่เดินออกบอกเราคือหมอเหรอ?
ต้องถามญาติพี่ผมอีกคนนึงว่าคนไหน

จนคนที่เอาไปส่งโวยวายเลยกลับไปปั๊มใหม่

ก็ฟื้นขึ้นมาก็กระตุกอยู่อย่างนี้ครับ
ฟื้นขึ้นมาแล้วก็สักพักนึง

วันนี้คุณหมอประเมินบอกว่าลูกเราเนี่ย

หรือมีอาการแค่ไหนรักษาได้ไหม

คือผมไม่ได้คำตอบอะไรมากมายนะครับ
คือพอเห็นลูกฟื้นขึ้นมาก็

ก็มีแค่บอกว่าน้อง

นี่คือโรงพยาบาลที่เราส่งฉุกเฉิน ตอนแรกครับครับ แล้วจากนั้นก็คือย้ายจากโรงโรงพยาบาลนี้โรงพยาบาลเอกชนนะป่ะ
ครับผม โรงพยาบาลเอกชน
จากโรงพยาบาลนี้ส่งตัวไปจุฬาเลยป่ะ ครับผม
สี่วันก็ได้ประสานไปที่โรงพยาบาลจุฬาโดยที่มีคนประสานให้คือท่านผอเขตครับ
พอเขตประสานให้ อ้าว พอเขตรู้เรื่องอะสิ
ผมไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับ

เพราะว่าวันที่เกิดเหตุหลังวันที่ถูกช็อตท่านก็มาเยี่ยมนะครับวันที่โดนช็อตอีกวันหนึ่งวันเสาร์ท่านก็มา

มาพร้อมกับลูกน้องท่านสองคน
ทีนี้พอย้ายไปโรงพยาบาลจุฬาค่ะโรงพยาบาลจุฬาประเมินว่าพันธุ์เนี่ยเป็นอะไรบ้าง

เพราะว่าส่งมาช้าไปอย่างนี้ว่าไปที่แรกอาจจะดีขึ้นกว่านี้
เพราะว่าอยู่ที่นั่นไม่ได้ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยครับตอนแรก ครับ พูดให้เราทราบ อันนี้คือหมอที่โรงพยาบาลจุฬาพูด น้องอยู่ที่จุฬานานแค่ไหนคะ
นานประมาณ ก็หลังจากสี่วันสองเดือนนะครับ

เมื่อวานนี้น้องออกจากโรงพยาบาลจุฬา

ด้วยสภาพแบบไหนน้องเป็นอะไรบ้างณปัจจุบัน
ก็ณปัจจุบันเลยอาการของน้องก็เหมือนเจ้าหญิงนิทาครับ
แต่ว่าน้องสามารถลืมตา ลืมตาแล้วก็รับรู้ความเจ็บปวดได้สองอย่าง
ที่เหลือคุณหมอบอกว่าเซลล์สมองน้องมันขาดออกซิเจนไปเกือบชั่วโมงครับมันเสียหมด
ก็คือกลับมาได้แค่นี้ก็ถือว่าดีสุดแล้วคุณหมอบอกครับ
เวลาพ่อเรียกนี่เหลือกตาหาเสียงไหม
ไม่นะครับคือว่าไม่รับรู้อะไรเลย
แค่แบบเวลาเราบีบให้เจ็บถึงจะแบบทำหน้าเจ็บ
อืม แล้วถ้าตื่นขึ้นมาถ้าตื่นขึ้นมาถ้าไม่โดนยาแก้เกร็งครับก็จะ
เกร็งจนแบบว่าตรงเนื้อตรงเปื่อยหมดนะครับ
เปื่อยแบบมันหนีบจนเนื้อเกร็งมือคืองอหมดแล้วครับ
แต่ถ้าเขาหลับเขาก็จะไม่เก่งเราก็คอยเนี่ย

เก่งเพราะว่าจากสมองสั่งการนะครับเห็นที่ถามถามเลยครับ
โทษนะอันนี้ถามแบบตรงไปตรงมา
แล้วที่คุณพ่อบอกก็คือว่าน้องเนี่ยออกจากโรงพยาบาลโดยที่ต้องเจาะคอด้วย
เจาะคอเพื่อ เพื่อคอเพื่อให้น้องหายใจทางคอ แล้วก็ดูดเสลดครับ
แล้วน้องเจาะท้องด้วยหน้าท้องอะนะคะ เจาะหน้าท้องเพื่อให้อาหารครับ อะ
อันนี้เรื่องหนึ่งแต่เพราะเอิญว่าคุณผู้ชมค่ะคือเรื่องที่เขาคือ
เดี๋ยวมาถามเรื่องว่าตกลงแล้วใครจะรับผิดชอบนะซึ่งอันนี้คือสิ่ง
แต่ลูกคนเล็กตอนนี้สามขวบแต่ตั้งแต่น้องสองขวบใช่ไหมที่เกิดเหตุ

ขวบครับประมาณสองขวบ ประมาณสองขวบ
เจ้าตัวเล็กเกิดเหตุอะไร

ช่วงนั้นผมไม่ได้อยู่บ้านนะครับ

ก็ น้องก็เล่นกับลูกพี่ลูกน้องแล้วก็ตกจากโต๊ะครับ

เล่นแบบเขาเล่นอยู่เขาตกลงไป
ตรงไปเสร็จนี้ก็มีอาการแบบหัวปูดอะไรอย่างนี้ครับ

พอหลังจากนั้นน้องก็อยู่ดีก็เดินมาบอกว่าพ่อปวดหัว
พี่แอร์ปวดหัวบอกย่าครับปวดหัวอะไรอย่างนี้
แล้วน้องก็หลับไปเลย
วันแรกให้กินยาพาราก่อนเพราะบอกว่าปวดหัว
ก็นึกว่าไม่สบายแบบอะไรอย่างนี้ภาษาเด็กอะครับ

พออีกวันหนึ่ง น้องบอกปวดหัวน้องก็หลับหลับยาวไปเลยนี่
พราวตอนนี้สภาพอยู่ในสภาพไหนคะ
ตอนนี้รักษาจนกลับมาเล่นพูดได้ครับ
แต่ว่าตาทั้งสองข้างจะมีปัญหาข้างขวานี้จะมองไม่เห็นเลย
ข้างซ้ายก็จะเห็นแบบลางครับ

เหมือนปกติคุยปกติอารมณ์ดีไหม

เพราะว่า เห็นคุณหมอทางโรคประสาทบอกว่า

แล้วสภาพร่างกายภายนอกเขาเป็นยังไงบ้างคะ?

แล้วก็ตอนแรกที่ออกจากโรงพยาบาลมาจะเดินคอเอียง

แต่ว่าตอนนี้เราก็ทำตามที่คุณหมอบอกไปกายภาพอะไรให้เหมือนเดิม

รักษาพันธุ์มาประมาณปีหนึ่งเนอะโทษค่ะพราว
ครับประมาณหนึ่งปี พร้อมพาว ประมาณปีหนึ่งคือตอนเนี้ย
ลูกคนโตเนี่ยพันธุ์ต้องอยู่ในความดูแลของพ่อกับย่า
ครับนะคะแล้วก็น้องเจาะคอเจาะท้องนะคะ
ส่วนพราวเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วใครใครดูน้องที่โรงพยาบาล
ก็เป็นน้องสาวของแม่ครับ
คุณน้า คุณน้าดูให้เราทำงานคนเดียว โทษนะคะคือหารายได้คนเดียว คุณน้า คุณน้าดูให้ ครับ

ครับ เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะคุณผู้ชมคะเราจะกลับไปที่เรื่องของลูกสาวคนโต
คำถามคือว่าตกลงเสาต้นนั้นเนี่ยคนในชุมชนบางคนรู้
แล้วคนที่ต้องดูแลรู้หรือเปล่า ใครเป็นผู้รับผิดชอบ
ซึ่งนี่คือคำถามของพ่อเขานะคะว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบ
ถ้าไม่ไปหาปวีนาถ้าไม่เป็นข่าวลูกเขาใครรับผิดชอบสักครู่ค่ะ
เราคุยกับทางผู้อำนวยการเขตคลองเตยนะคะ

พอค่ะถามตามลักษณะชัดเจนเลยเนี่ยนะคะ

แต่การบริหารจัดการดูแลลานกีฬา
เป็นของคณะกรรมการบริหารลานกีฬาชุมชนวัดคลองเตยในสาม

เป็นสังกัดกรุงเทพถูกไหมคะ
กรรมการชุมชนหรือว่ากรรมการบริหารลาน
ก็ไม่ใช่ว่าสังกัดเพียงแต่ว่าเป็นการบริหารจัดการโดยชุมชน
ถ้าเอางี้ค่ะพอเกิดเรื่องกับครอบครัวของน้องพันธุ์เนี่ยนะคะ
เวลาที่คุณย่าหรือคุณพ่อเขาจะไปร้องขอความเป็นธรรม
หรือร้องความรับผิดชอบเนี่ยต้องเป็นใครคะ?
คือตอนนี้ทางเขตเองก็ได้มีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงนะคะ
ทางสนท่าเรือเองก็มีการตั้งกรรมการ
มีการสอบสวนเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน
แต่ว่าทางเขตเองยังไม่ได้ยังไม่มีการรายงานผลขึ้นมา
ค่ะ ค่ะผอทราบเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเลยถูกไหมคะ

ค่ะตอนนั้นเนี่ยมีใครเข้ามารับผิดชอบ
หรือว่าทางผอเองเนี่ยได้ลงไปสอบไหมคะ
ว่าเฮ้ยตกลงเรื่องมันเป็นยังไงมันเกิดขึ้นได้ยังไง
เพราะว่าคือคนในชุมชนรู้ว่าเสาต้นนี้ไฟรั่ว
คำถามก็คือว่าข้อมูลนี้มันไม่ใช่ข้อมูลที่เพิ่งเกิดครั้งแรก

มีมีใครมาให้ข้อมูลหรือว่าถึงมือท่านยังไงบ้างคะ
คือคือต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าวันที่เกิดเหตุนะคะในวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ก็ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายพัฒนาชุมชน
ก็ได้รับการแจ้งจากชุมชนว่าเกิดเหตุดังกล่าวขึ้นมา

แต่พอไปถึงก็ทราบว่าทางชุมชนเนี่ยได้มีการส่งน้องพันธุ์เนี่ย
ไปที่โรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะคะ
ก็ วันรุ่งขึ้นพอเองก็ได้ตามไปไปดู
ไปดูว่าน้องเป็นยังไงบ้างก็ได้พบกับคุณพ่อ
ทีนี้ก็ได้มีการพูดกับคุณพ่อแล้วก็ได้เสนอว่า
จะย้ายน้องไปอยู่โรงพยาบาลของกรุงเทพมหานครไหม
เพราะว่าเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่า
แต่คุณพ่อก็ยังไม่ประสงค์ก็ยังไม่ได้ตอบรับ
ก็แล้วแต่คุณพ่อเพราะว่าลูกเป็นลูกคุณพ่อให้คุณพ่อต้องเป็นคนตัดสินใจ
หลังจากนั้นเราก็ได้ทราบว่าคุณพ่อก็มีข้อเรียกร้องว่า
ถ้าจะย้ายโรงพยาบาลต้องเป็นโรงพยาบาลจุฬาลงกรเท่านั้น
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถามว่าลำบากไหมลำบากค่ะ
เพราะว่าโรงพยาบาลรัฐเนี่ยโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะเต็มเตียงตลอดเวลา เรา ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะก็ได้ ติดต่อโรงพยาบาลทุกวัน
เพื่อเราเห็นกับเด็กเนี่ยค่ะแล้วก็อยากจะทำตามความประสงค์ของคุณ
พ่อเพราะเราเห็นแก่เด็ก นะคะจนกระทั่งศาสตราจารย์นายแพทย์สุทธิพงศ์วัชรศิลป์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ให้ความกรุณา จนกระทั่งย้ายผู้ป่วยไปเมื่อวันที่สามนะคะสามสิงหาคมนะคะก็ย้ายไปได้ตามความ
ทางด้านการบริการคือท่านผู้ช่วยศรีลักษ
ก็ให้ความกรุณาดูแลผู้ป่วยและน้องเนี่ยมาตลอด
ซึ่งถามคุณพ่อได้เลยว่าคุณพ่อก็มีความอุ่นใจที่ไปอยู่โรงพยาบาลใหญ่
ทีนี้ค่ะขอกลับมาที่เรื่องคดีนิดนึงค่ะผอ.
คือทางทีมงานได้โทรถามภูมิกับสน ท่าเรือ
แล้วก็ได้ทราบว่ามีการแจ้งข้อกล่าวหา
คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาคือประธานชุมชน
พอได้คุยกับประธานชุมชนบ้างไหมคะ
ประธานชุมชนจะคุยกับทางหัวหน้าฝ่ายพัฒนาชุมชนตลอด
ซึ่งในส่วนนี้ซึ่งเขาบอกไหมคะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นได้ยังไง
มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่คะไฟรั่วที่เสาเนี่ยค่ะ
คือวันที่เกิดเหตุที่เจ้าหน้าที่ลงไปนะคะวันที่เกิดเหตุวันคืนนั้นเลยเนี่ย
ทราบจากในชุมชนว่ากรรมการชุมชนว่ารู้สึกว่ามีไฟรั่วหรือ ไฟดูดเนี่ยไม่แน่ใจคำพูดนะคะ ค่ะ ค่ะ
เมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมาแต่ไม่ได้แจ้งมาที่เขต

ค่ะเพราะฉะนั้นเขตไม่ทราบในเรื่องเหล่านี้นะคะ
ถ้าเขตทราบตั้งแต่ต้นเนี่ยเราต้องลงไปตรวจสอบไปประสานการไฟฟ้าเพื่อจะตรวจสอบลานกีฬาตรวจ

เข้าใจค่ะแต่ว่าหลังจากนี้พอพอเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวแต่จริงมันลงไปแล้วล่ะนะ

แล้วก็ได้พบว่าไม่ใช่แค่ต้นเดียว
คือล่วงหมดเลยทุกเสาสปอร์ตไลท์นะคะ
แต่ไม่เป็นไรแต่ว่าเดินทางมาถึงตอนนี้เนี่ยเราน่าจะชัดเจนแล้ว
คือตอนนี้เรื่องส่งอย่างเป็นทางการถึงมือผอแล้วเรียบร้อยนะคะ

เรื่องว่าเกิดเหตุขึ้นเรื่องว่าใครต้องรับผิดชอบ

เราอยู่ในระหว่างตั้งคือไม่ได้อยู่ระหว่างตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เดี๋ยวกรรมการจะรายงานผลขึ้นมาค่ะ
ว่าใครต้องรับผิดชอบนะคะ

เอาอย่างนี้ดิฉันได้คำตอบจากผอ.

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ข้อกล่าวหานะคะที่ภูมิกับท่าเรือบอกว่า
ได้กล่าวหาประธานชุมชนคลองเตยนะคะ

เสาสี่ต้นที่ไฟรั่วเนี่ย

เป็นของกรทมแล้วก็ส่งต่อกันมา

จนถึงวันนี้ที่เรานั่งคุยกัน

คุณไปทวงถามความรับผิดชอบจากใครบ้าง

แล้วก็รอคนตำรวจบอกให้รอผมก็รอ

คุยปุ๊บก็มีการเรียกเข้าไป

อะไรอย่างนี้ครับก็มีแค่นั้นซึ่งผมก็รอ ประธาน
เขารู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่ามันมีไฟรั่วที่ลานซึ่งเด็กต้องเล่น

ตัวเขาจะรู้นานหรือไม่รู้แต่เขารู้ก่อนแล้วว่าไฟมันรั่ว
เขารู้เรื่องน้องพันธุ์ไหม

หลังจากเกิดเหตุประมาณสองอาทิตย์นะครับประมาณ

แพมเพิร์สให้เดือนละสองสามห่อ

ตอนนี้สภาพที่บ้านอยู่กันยังไง?

ตอนนี้ที่หนักก็เป็นย่าผม

คือแม่เราครับผมก็ต้องตอนนี้ไม่ได้ไม่ทำงานเลย

แต่ว่าทางบริษัทเขาก็เห็นใจครับ
ว่าเข้าใจว่าลูกเราเป็นอย่างนี้

แต่ว่าเราคุยกันก่อนเข้ารายการคือทางบริษัทช่วยแม้กระทั่ง
เมื่อมันมีเรื่องมีราวกันขึ้นให้ทนายของบริษัทช่วย
พอต้องเจรจาใครเจ้าของบริษัทมาช่วยพูด

ตอนนี้เวลาอยู่กับพันธุ์คุยกับลูกว่าอะไรบ้าง
ก็คุยกับลูกทุกวันหวังปฏิหารทุกวันว่าพันกลับมานะ
รออย่างเงี้ยกลับมาให้ลูกสู้กลับมากลับมาขนาดนี้แล้ว
หวังปฏิหารอยู่ทุกวันพ่ออยู่ข้างทุกวันอย่างนี้

สนิทมาตั้งแต่แบบเกิดเราอยู่ด้วยกันตลอดไง
แล้วกับเจ้าตัวเล็กพราวล่ะเราคุยอะไรกับลูกบ้างเวลาไปเยี่ยม ก็บอกว่ารีบหายนะ จะได้ไปคุยเป็นเพื่อนพี่พันธุ์
หนูเป็นอะไรคนเดี๋ยวพี่พันธ์มีคนดูอย่างนี้นะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้พี่พันธ์ก็เป็นคนคอยดูเรา
หกขวบนี่แหละที่คอยดูเจ้าตัวเล็กมาตั้งแต่น้อง
ครับเพราะว่าแม่กับ แม่กับผู้คนเล็กนี่จะป่วยคน
ไอ้คนหกขวบนี่เขาก็จะแบบแข็งแรงกับเพื่อนก็คอยดูแลอย่างเงี้ยครับ แม่ก็เป็นพวกโรคเบาหวานความความดันอะไรอย่างเงี้ยครับพวก เป็นหัวใจรั่วตอนอายุเยอะเนี่ยครับ คุณย่าป่วยเป็นอะไร อืม
ทางเราขึ้นเลขบัญชีไว้ให้นะคะคุณผู้ชมก็ถ้าเราช่วยเหลือกันได้นะคะ

คือเรายังดูวัยรุ่นอยู่เลยนะแต่เป็นคุณพ่อลูกสองแล้ว
แล้วเพราะเอิญว่า คือลูกประสบอุบัติเหตุทั้งคู่อย่างนี้นะครับ ครับ
สภาพจิตใจตอนนี้ยังไงเรารู้สึกยังไงกับชีวิตตอนนี้
ตอนนี้รู้สึกว่าสู้อย่างเดียวผลเป็นยังไงไม่รู้รู้ว่าสู้เพื่อลูก
ขอความให้แบบให้ลูกได้อยู่สบาย
ก่อนหน้านี้ทำใจไม่ได้ นอนน้ำตาไหลทุกวันเลยรับไม่ได้
แต่คิดอีกแง่หนึ่งคือลูกสู้กลับมาอยู่กับเราขนาดนี้นะ
เราก็ต้องสู้ ทำทุกอย่าง แข็งแรงดูแลลูก
มาคุยกับพี่แล้วหลังนี้ต้องสู้กว่าเดิมนะ นะ ครับ ครับ

วันนี้ขอบคุณมากที่มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง ขอให้ทุกอย่างดีขึ้น ขอบคุณนะคะ ครับผม
หมดเวลาของรายการถามตรงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เลขบัญชีที่ขึ้นให้ช่วยกันได้ช่วยกันวันนี้สวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป